ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
คุณลุงคนหนึ่งแกอายุห้าสิบสองแล้ว
แกบอกว่าแกไปขุดลอกคลองนะแล้วไปเจอขอนไม้กับต่อไม้มันจมอยู่นะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไร ก็เลยลากมาที่บ้าน ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นไม้ตะเคียนทีนี้เจอดีฮะบอกป่วย
ป่วยไม่รู้สาเหตุป่วยมาเป็นปี
มีผู้หญิงที่คาดว่าเป็นแม่ตะเคียนเนี่ยมาเข้าฝันนะมาเข้าร่าง
บอกว่าถูกอกถูกใจอะไรประมาณอย่างนี้ด้วยไปดูนะฮะ
เออ ถูกใจโอ้ถูกใจโอ้ยเนาะเออให้เศร้า ยกมือขึ้นสูงยกมือขึ้นสูงเออสูง ยแม่ดีใจเด้ เขียนได้บ่ มีแห้งเด้อแม่เด้อคนมานี่ทุกคนเด้อเด้อแม่เด้อ เอา

เป็นภาพที่ภรรยานำนายชาติชายนะฮะลุงชาติชายนะครับมาจุดทูปขอเข้ามาแม่ตะเคียน
อยู่สารปู่ขุนเดช เป็นสารปู่ขุนเดชขุนจันทร์ที่บ้านโคกสว่างตะบนย่านตรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับคือลุงชาติชายแกไปเอาต้นตะเคียนเนี่ย
แล้วก็ต่อตะเคียนด้วยแกไปลากเข้าบ้านตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นไม้ตะเคียนนะฮะ
จากนั้นเนี่ยป่วยป่วยแบบไม่รู้สาเหตุแล้วมีท่าทางเหมือนผู้หญิงนะเหมือนผู้หญิงแก่นะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่านี่เป็นแม่ตะเคียนเนี่ยมาเข้าร่างแน่นอน
แล้วเวลามาเข้าร่างลุงชาติชายเนี่ยก็จะบอกว่าถูกใจมากที่มาอยู่ตรงนี้
ร้องรำร่ายรำตามเสียงเพลงอย่างสนุกสนานอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านนวลเจริญก็เลยนำต้นตะเคียนกับตอเนี่ยสามท่อนด้วยกัน
ใส่รถแล้วก็ลากแล้วแห่ออกจากบ้านนะเอามาไว้ที่ศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์
ตามคำร้องขอของแม่ตะเคียน แล้วก็มีพิธงพิธีกันเนี่ยแหละฮะ
ก็เสียงร้องเสียงรำกันก็ดังกระหึ่มทั่วหมู่บ้านนะครับ
แห่ตะเคียนเนี่ยมาถึงศาลนะครับ ชาวบ้านก็มาช่วยกันยกลงนะ ค่ะ
เอามาไว้ที่ข้างศาล มีเครื่องเส้นไหว้นะครับ
มีอาจารย์เริงนะเป็นหมอศัยศาสตร์ในพื้นที่เนี่ยเขามาทำพิธีให้
ทำน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนนี่ฮะ

ตายแล้วอุตส่าห์ลากไม้ตะเคียนมาถึงตรงนี้

ตะเคียนทั้งสามนี่เชิญมาอยู่ที่ศาลแห่งนี้นะครับ
อันนี้ชาวบ้านเขาตั้งชื่อให้นะเราก็ไม่แน่ใจเรื่องอายุอายุนะ
แต่เขาบอกมีท่อนหนึ่งเนี่ยแม่กำไรแก้วอายุสามร้อยห้าปี
อีกท่อนหนึ่งแม่กำไรทองอายุสองร้อยหกปี
และแม่กำไรเงินอายุหนึ่งร้อยสองปี
เราคุยกับนางรุ่งทิพย์นะเป็นภรรยาของลุงชาติชาย

หลังจากนำไม้ตะเคียนมาไว้ที่ศาล

แล้วมีอาการเหมือนกับมีแม่ตะเคียนมาเข้าสิงร่างเนี่ย

สามีคือนายชาติชาย
อายุห้าสิบสองไปขุดลอกคูคลอง

ไปเจอต่อไม้จมอยู่ใต้น้ำสามท่อน
ก็เลยเอาขึ้นมาแล้วลากกลับมาที่บ้าน

จากนั้นก็มีอาการเจ็บป่วยผิดปกติมาตลอด

สามีก็ยังมีอาการเหมือนผีสิงด้วย
เลยไปปรึกษาอาจารย์เริงเป็นหมอศัยศาสตร์ในพื้นที่
คือยังไม่ทันอะไรเลยไปหาอาจารย์เริง
อาจารย์บอกที่บ้านมีไม้ตะเคียนหรือเปล่า
มีไม้ตะเคียนเนี่ยต้องเอาไปไว้ที่ศาลปู่นะนี่ฮะ
สุดท้ายเนี่ยเอ้าสามีไปลากไม้มาไว้จริงด้วย
บ่เศร้าไปหาหมอก็บ่เศร้า ก็เลยเอาไปไว้ เอาที่สบายใจนั่นแหละก็หมอเรื่องเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นมาทัก ก็บ่ได้สน
ใจเนาะก็ว่าเออท่อนใหม่เปล่าๆถ้าเป็นไม้ตะเคียนไผเสียมาเนาะก็ว่าตอใหม่ธรรมดา
นั่นล่ะก็ให้เพิ่นไป มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าไม้ทั้งสามท่อน อยู่ข้างล่างน้ำมาหลายปีแล้ว ไม่นานมานี้เจ้าของบ้านเนี่ยเอาดินมาถ
ตั้งแต่นั้นเจ้าของบ้านก็เลยมีอาการไม่ค่อยดีนะฮะ
ส่วนตัวไม่เคยเจออิทธิฤทธิ์อะไรนะครับ
แต่เชื่อว่าแม่ตะเคียนเนี่ยคงจะมีจริง
ก่อนกับว่าเอามาว่าไว้ว่าท่านมียังถมว่ามียังกบ เพิ่นมาถมมากบที่หลังเพิ่น

เขาก็หู อืมอืมเขากับเสือชาวบ้านกับเสือ บัดนี้เขาจะเอาไปได้ก็สบายใจบ่ค่ะ เชื่อ สบายใจงั้นคนคนนี้มันก็บ่เคยรำบ่เคยฟ้อน อืม เชื่อ แต่ก็แปลกใจอยู่แม่นบ่ เออ

เชื่อทั้งศัยศาสตร์อยู่คือกัน

ถ้าจะไปเขามาอยู่กับปู่ขุนเดชขุนจันทร์

เคยไปทักทีหนึ่งแล้วที่ตอนช่วงเขาเอาไว้บ้าน
เคยไปทักว่ามีไม้ตะเคียนใช่ไหม
ฉันไปถามเขาบอกอ้าวทำไมรู้เขาบอกอย่างนี้
เขาเลยเขาไหว้ก็ถือว่าเขาไม่เป็นไรไง
ตอนนี้ไปถามเขาบอกมันไม่เป็นไร

มาอยู่มาก็ป่วยกระเสาะกระแสคนแข็งแรงดีนะ

ก็เลยเริ่มเชื่อก็เลยเริ่มเชื่อเขาไม่เคยเชื่อนะ
ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่ ครับ ค่ะ